เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบริเวณหน้าด่านตรวจแอลกอฮอล์
มีรถจักรยานยนต์คันหนึ่งขี่มาถึงหน้าด่าน
พอเห็นด่านปุ๊บยูเทิร์นรถ

ทีนี้เขาบอกว่าอันนี้คำให้การของผู้เสียหายนะคุณผู้ชม
เขาบอกว่ามีตำรวจกระโดดออกมาจากที่มืด
แล้วก็เอาอาวุธประจำกายรู้สึกว่าจะเป็นดิ้วเหล็ก

จนทำให้แขนของเขาได้รับบาดแผลชะกัน

บอกว่ายืนยันเลยว่าเดี๋ยวขอตรวจสอบก่อน
ทั้งตำรวจแล้วก็ผู้เสียหายด้วยว่าเรื่องราวเกิดอะไรขึ้น
เพราะตอนนี้สองฝ่ายยังให้การไม่ตรงกันค่ะ
นางสาวสุธิชาประกอบพรชัยชาวชุมชนสวนอ้อยเขตคลองเตย
ผู้เสียหายเข้าพบกับพันธ์ตำรวจเอกชะนินวัชิรปานีกูล
ผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลพระขนงนะคะ
คือไปขอความเป็นธรรมโดยเธอเล่าบอกว่า
ถูกตำรวจนายหนึ่งใช้กระบองดิ้วเหล็กตีเข้าที่แขนซ้าย
ได้รับบาดเจ็บและต้องเย็บถึงสองชั้น

ชั้นคือข้างนอกแล้วก็ข้างในค่ะ

คืนที่ผ่านมาค่ะประมาณสักตีสอง
เธอเลิกงานแล้วก็ขออาศัยรถจักรยานยนต์ของลูกค้า
เพื่อกลับบ้านที่อยู่ในซอยสวนอ้อย

คือลักษณะฟังแล้วก็น่าจะเป็นสามคนนะ

ใช้เส้นทางถนนเรียบรางรถไฟสายเก่า

ขี่ไปเนี่ยปรากฏว่าไปเจอด่านตรวจแอลกอฮอล์
คนที่ขี่รถมาเขาบอกว่าเพื่อนที่ขี่รถมาเนี่ย
ตกใจก็เลยเลี้ยวรถกลับ

มีตำรวจนายหนึ่งที่แอบอยู่ในความมืด
กระโดดออกมาขวางแล้วก็ใช้วัตถุบางอย่างตีเข้าไปที่แขนของเธอ
จนเป็นแผลแล้วก็มีเลือดไหลออกมาจำนวนมาก
พอลงจากรถแล้ววนกลับไปที่ด่านตรวจก็พบว่า
ด่านนั้นเลิกด่านไปแล้วกลับบ้านกันไปหมดแล้ว
เธอก็เลยตัดสินใจเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาล

ตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อเท็จจริงในเรื่องที่เกิดขึ้นนะ
ถ้าหากว่าเป็นอย่างที่เธอบอกจริงเนี่ย

เนินการทั้งทางอาญาข้อหาทำร้ายร่างกาย
แล้วก็ทางวินัยกับตำรวจนายนั้น
เบื้องต้นก็รู้แล้วนะคะว่าเป็นสายตรวจงานป้องกันปราบปราม
ตั้งด่านอยู่บริเวณที่เกิดเหตุ

ก็ยินดีช่วยเหลือตามหลักมนุษยธรรม
ค่ารักษาพยาบาลแล้วก็ค่าใช้จ่าย
ในช่วงที่ไม่สามารถไปทำงานได้ค่ะ
ทีนี้ทางพลตำรวจโทสานิทมหาธาวร
ผู้บัญชาการตำรวจนครบานก็บอกว่า
ได้รับรายงานเรื่องนี้จากผู้บังคับการตำรวจนครบาลห้า
แล้วก็ผู้กำกับสถานีตำรวจนครบานพระขนงแล้ว
ตอนนี้ข้อมูลที่ได้มาเนี่ย

เพราะว่าฝ่ายตำรวจที่ตั้งด่านเขายืนยันบอกว่า
เขาไม่ได้ใช้ดิ้วเหล็กตีผู้เสียหายเลย
ขณะที่ผู้เสียหายเองก็ยืนยันเหมือนกันว่าเธอถูกตี
ตอนนี้ข้อเท็จจริงก็เลยยังไม่ชัดเจน
พลตำรวจโทสานิทก็เลยมอบหมายให้ตรวจสอบข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นก่อน

ต้องให้แพทย์ลงความเห็นด้วยว่าบาดแผลที่เกิดขึ้นนั้นเกิดจากอะไร
โดยยืนยันนะคะว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายอย่างแน่นอน